ไปดูเหตุการณ์ที่มีสทคนดังของเมืองตาคลีนครสวรรค์
เสียชีวิตอย่างปริศนาอยู่บนยอดเขาครับ
เหตุการณ์นี้ก็มีคนไปพบศพนะฮะเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยฮะก็ต้องนำศพออกมา
แต่ว่าศพไปอยู่บนถังขนาดสองร้อยลิตรนะครับคุณผู้ชม
ไปพบศพของนายดูสิตลาภพนิชยกุลซึ่งเป็นสมาชิกสภาเทศบาล
คนดังของเมืองตาคลีครับนะถังมันเนี้ยมันตั้งอยู่หน้าวิหารหลวงพ่อขวัญ
ยอดเขาน้อยวัดหัวเขาที่ตาคลีครับคนที่ไปเจอศพคนแรกคือนายอำนวยชัย
กีระกมลชัยเลขานุการนายกเทศมนตรีของตาคลีนะฮะ
ก็ออกไปหานายดูสิตพร้อมกับกู้ภัยหลังภรรยาของนายดูสิตโทร
โทรหาแต่ดูสิตไม่ยอมรับแล้วก็ไม่กลับไปทานข้าวที่บ้านก็เลยเอกใจ
จนไปเจอเห็นขาโผล่มาก่อนครับออกจากถังถังอยู่หน้าวิหารของหลวงพ่อก็เลย
ไปดูแล้วพบว่าเสียชีวิตแล้วนะครับก่อนที่จะออกตามหาเนี่ยภรรยาของนายดูสิตบอกก็บอกนะฮะว่า
ช่วงบ่ายของเมื่อวานนายดูสิตเนี่ยเดินทางไปที่วัดเนี้ยนะฮะ
แล้วก็ไม่รู้ไปทำอะไรสุดท้ายก็กลายเป็นศพเนี่ยฮะ
ทีนี้เมื่อตรวจสอบทรัพย์สินในตัวของผู้ตายนะฮะญาติก็ยืนยันว่าทรัพย์สินยังอยู่ครบ
นั่นก็ไม่มีการเรื่องของการฆ่าเพื่อชิงทรัพย์อะไร
อีกทั้งแพทย์เวรของโรงพยาบาลเองก็แจ้งว่าเบื้องต้นไม่มีบาดแผลจากภายนอกเลย
ตรวจสอบเพิ่มเติมญาติร้องขอให้มีการทันสูตรศพ
เพราะเห็นว่าเป็นการเสียชีวิตอย่างน่าสงสัยเป็นการฆาตกรรมหรือเปล่า

นายดูสิตเนี่ยเป็นคนมีชื่อเสียงของตาคีครับ
แต่ว่าเป็นคนรักใคร่นะของทุกคนในพื้นที่นะ
เห็นได้จากการไปร่วมกิจกรรมร่วมงานงานบวชงานแต่งงานศพไปหมดเลยนี่คนนี้นะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะสถานที่บนเขาน้อยเนี่ยนะ

ต่อมาสทฤษิตคนนี้เขาเข้าไปช่วยบุรณปฏิสังขรจนมันสะอาดสวยงามขึ้นมา
แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ทราบว่าทำไมถึงไปเสียชีวิตในถังน้ำมันอยู่ที่นี่
ในจุดที่เขาไปช่วยซ่อมแซมให้มันสวยงามขึ้นมา
แล้วก็เป็นจุดที่เขาเสียชีวิตด้วย
เดี๋ยวต้องรอการสอบสวนต่อไปนะคะว่าจริงแล้วเกิดเหตุขึ้นมาเพราะอะไร